ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เจอทุกวัน
นะคะชายสติไม่ดีแล้วไปก่อกวนชาวบ้านค่ะ
อันนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเลยนะคะ
ก็มีการเรียกร้องบอกเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง

ล่าสุดเนี่ยเอาหินไปปลาใส่รถยนต์ได้รับความเสียหายค่ะ
เนี่ยค่ะชาวบ้านที่ใช้ชีวิตปกติก็ไม่เป็นอันทำอะไรล่ะค่ะ
หวาดระแวงนะคะ ก้อนหินเนี่ยไม่ใช่ก้อนเล็กๆนะคะ คือผู้หญิงคนหนึ่งเขาเอาไป
โพสต์บอกถ้าพ่อโดนไปเนี่ยต้องแย่แน่ๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้หน่วยงาน
ที่เกี่ยวข้องมาดูแลหน่อยเนี่ยค่ะมาคว่างหินแบบนี้รู้สึกไม่ปลอดภัยเลยค่ะ
ทีมข่าวไปพบกับคุณวิพารัฐซึ่งเป็นเจ้าของคลิป
ก็บอกว่าวันนั้นพ่อซักผ้าแล้วก็มีวัยรุ่นชายคนหนึ่ง
เป็นคนระแวกบ้านนี่แหละปลาหินเข้ามารถยนต์ได้รับความเสียหายนะคะ
แต่โชคดีพ่อเนี่ยไม่เป็นอะไรนะคะผู้ชายคนนี้เป็นคนสติไม่ดี
ซึ่งชาวบ้านก็หวาดภาวะกันไปหมดแล้วค่ะแล้วคว่างหินแบบนี้ค่ะ
พอแม่ของผู้ก่อเหตุรู้เข้าก็มาพาตัวลูกชายกลับไป
แต่ไม่นานก็มาก่อกวนชาวบ้านอีกบางครั้งเนี่ยมีถือมีดมาไล่ทำลายข้าวของชาวบ้านด้วยนะคะ
เธอบอกว่าถ้าพาไปรักษาก็ช่วยทำให้เด็ดขาดทีเพราะว่าแบบนี้อันตรายค่ะชาวบ้านหวาดระแวงค่ะ
คือเราก็อยู่ด้วยความหวาดระแวงบ้านเรามีเด็กมีคนแก่ค่ะก็อยากให้เขาเอาไปบำบัดเอาไป รักษา